มาดูเหตุอุกอาจเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เองนะครับ
เหตุยิงแสกหน้าสองแม่ลูกเจ้าของร้านนวดแผนไทยนะฮะ
เรื่องนี้คือมันจะซับซ้อนในเรื่องของความสัมพันธ์นิดนึง
เพราะว่าผู้เสียชีวิตคือแม่วัยหกสิบเอ็ดปีแล้วก็ลูกวัยสี่สิบสามปี
แล้วทีนี้ค่ะมีลูกชายวัยหกขวบเนี่ย

ทีนี้คุณผู้ชมเราต้องไปไล่เรียงกันหน่อยค่ะ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมา
เกิดขึ้นที่ร้านคุณรัฐนวดแผนไทยหมู่แปด
ที่ตำบลเมืองเก่าอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี

ก็คือนางสาวปิยนันเจริญบูรณพันธ์
หรือว่านางสาวเออายุ สี่สิบสาม ปี

แล้วใกล้กันนะคะก็พบร่างของแม่ของนางเสาเอ
ก็คือนางวรีรัฐเจริญบุรณพันธ์อายุหกสิบเอ็ดปี

เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบประมาณเที่ยงคืนกว่านะครับเมื่อคืนนี้เองนะฮะ
ทีนี้พอตรวจสอบสภาพศพของผู้ตายที่เป็นลูก

ปรากฏว่าโดนยิงด้วยปืนขนาดจุดสามแปด
เข้าที่บริเวณริมฝีปากด้านขวานัดหนึ่ง
แล้วที่หัวด้านขวาก็โดนอีกนัดหนึ่ง
ส่วนศพของคนเป็นแม่คือนางวรีรัฐ
โดนยิงด้วยปืนชนิดเดียวกันนะคะ
ที่บริเวณหน้าผากขวาหนึ่งนัด
ก็คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าห้าชั่วโมง
ทีนี้ตอนที่เจ้าหน้าที่เขาเข้าไป
เขาก็ให้กู้ภัยเอาร่างของผู้ตายทั้งสอง
ส่งโรงพยาบาลกบินบุรีเพื่อให้แพทย์ชนะสูตรอีกครั้งหนึ่ง
ทีนี้ค่ะจากการสอบถาม
อดีตสามีของนางวรีรัฐ
ก็คือนายพงยศวงวิโรธ
บอกแบบนี้ค่ะบอกว่าก่อนที่จะไปเจอศพ
ของอดีตภรรยาแล้วก็ลูกเนี่ยนะ
มีลูกชายคือนายไตรพบ
ลูกชายวัยยี่สิบสองปีโทรศัพท์มาบอก

บอกว่าพ่อเนี่ยติดต่อพี่สาวกับติดต่อแม่ไม่ได้เลย
เพราะว่าตอนบ่ายยังโทรคุยกับแม่ได้อยู่เลย
แต่พอจะเที่ยงคืนโทรหาทั้งแม่โทรหาทั้งพี่สาว

มันดึกดื่นแล้วก็สงสัยเอ๊ะทำไมแม่กับพี่สาว
ถึงไม่กลับหรือว่าติดต่อไม่ได้เลยนะครับ
แต่ว่านายพงยศก็บอกนะครับบอกว่าขออภัย
นายไตรพบซึ่งเป็นลูกชายก็บอกว่า
พี่สาวก่อนหน้านี้มีปัญหาทะเลาะกับแฟน
อืมทีนี้พอบอกพ่อคือนายพงยศแบบนี้
ก็เลยบอกว่าพ่อพ่องั้นพ่อไปดูที่ร้านนวดหน่อยได้ไหม
ทีนี้ค่ะพอผู้เป็นพ่อหรือว่าอดีตสามี
ของผู้ตายมาถึงปั๊บปรากฏว่าเห็นไฟที่ร้านมันปิดอยู่
ก็เลยผลักประตูเข้าไปแล้วกดสวิตช์เปิดไฟ
พอเปิดเท่านั้นแหละค่ะคุณผู้ชมเจอทั้งอดีตภรรยา
แล้วก็ลูกสาวถูกยิงเสียชีวิต
ทีนี้ก็เลยมีการโทรศัพท์มาแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ไปตรวจสอบ
ปรากฏว่าลูกชายของนางสาวปียะนันอายุหกขวบเนี่ยนะ
หายไปจากร้านโดยณตอนนั้นยังไม่รู้เลยว่า
เด็กหกขวบหายไปไหนแล้วอยู่ที่ไหนอย่างไร
ทีนี้จากการสอบสวนเบื้องต้นก็รู้นะคะ
ว่านางวรีรัฐผู้ตายวัยหกสิบเอ็ดปีมาเปิดร้านนวดแผนไทยที่ห้องนี้
แล้วมีลูกสาวคือนางสาวปียนันมาช่วยทำงานที่ร้าน
นางสาวปียะนันเนี่ยมีนายทอง
ซึ่งเป็นอดีตสามีเขาเลิกรากันไปนานมากแล้วค่ะ
นายทองมาตามตื้อมาง้อมาขอคืนดี
อยากให้นางสาวปียนันกลับไปอยู่ด้วย
แต่ทีนี้นางสาวปียนันก็ไม่ยอมคืนดี
นายทองเนี่ยนะมีการขู่ด้วยบอกว่า
ถ้าเกิดไม่กลับมาคืนดีเดี๋ยวเตรียมตัวตายได้เลยทั้งครอบครัวเลย
ซึ่งตอนนั้นที่ในทองอดีตสามีขู่เนี่ยนะคะ
ทางด้านนางสาวปียะนันแล้วก็ผู้เป็นแม่
ก็ไปแจ้งความเอาไว้แล้วที่โรงพักกบินบุรี
ลงบันทึกประจำวันเอาไว้ตั้งแต่วันที่สิบเมษายน
ทีนี้พอรู้ข้อมูลแบบนี้
อันนี้ตำรวจก็ต้องไปตามหาตัวคนยิงมาดำเนินคดี
คือตำรวจก็ตั้งข้อสงสัยว่านายทองจะเป็นผู้ก่อเหตุหรือเปล่า

ใช่และอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของความเป็นห่วงในชีวิตของเด็กหกขวบ
ซึ่งเมื่อคืนนี้ยังหายไปโดยไม่ทราบชะตากรรมนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุดนั้นพันธ์ตำรวจเอกวัญชัยพิทักษ์ตันสกุล

เปิดเผยออกมานะครับว่าขณะนี้ได้พบตัวของเด็กชาย

ก็คือเด็กชายนันทพัฒน์เจริญบุรณพันธ์อายุหกขวบ
โดยคนร้ายได้ปล่อยเด็กทิ้งลงข้างทางที่หน้าวัดทัพนา

ทะเบียนกไก่งองูสามสามสองศูนย์สุโขทัย
ขับหลบหนีออกไปจากจุดเกิดเหตุ
จอดที่หน้าวัดทัพนาที่อำเภอหันคาจังหวัดชายนาฏ

เดินไปหานางสาวดวงพรช่างทองอายุสิบแปดปี
ซึ่งเป็นพี่สาวต่างบีดาของน้องนันทพัฒน์
ซึ่งทางตำรวจก็ประสานไปยังสพหันคา
เพื่อให้ส่งตัวเด็กชายนันทพัฒน์มาอยู่ในความดูแลของตำรวจ
ส่วนนายทองเขียวชะอ้อนอดีตสามีของผู้เสียชีวิต
อดีตสามีของนางสาวปิยะนันนั้นนะครับ
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้ออกหมายจับต่อไป
เพราะถือว่าเป็นบุคคลต้องสงสัย
ข้อมูลระบุว่าเมื่อเช้ามืดหลังจากปล่อยตัวลูกชาย
หรือว่าเด็กชายนันทพัฒน์ลงที่หน้าวัดแล้ว
ได้มีการขับรถกระบะ มีรถกระบะมารับ
เพื่อจะพาตัวเขาหลบหนีไป
แต่ตำรวจก็ต้องตรวจสอบภาพจากกล้องวงจร
ปิดเส้นทางในการหลบหนีทั้งหมด
เพื่อตามจับกลุ่มกันต่อนะครับ
อันนี้ก็เป็นความคืบหน้านะคะล่าสุด
ตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อคืน แล้วก็เมื่อเช้าประมาณตีสี่เนี่ยเจอน้องแล้ว